ไปเริ่มกันที่เรื่องของความเป็นสุริมงคลพาเข้าวัดเข้าวาพาตามคนธรรมธรรโมอย่างผมไปเลยที่จังหวัดสะแก้วครับ

วัดแห่งนี้สร้างตั้งแต่ปี สองสี่สามศูนย์ วัดเก่า แล้วที่เนี่ยเขาได้นิมนต์นะครับ พระสอนศรีละเดโช ซึ่งเดินทางมาจากทางอีสานนั่นแหละ มาเป็นผู้สร้างวัด
ต่อมาตัวท่านเองมรณภาพใช่ไหมก็ได้อาราธนาพระอาจารย์ลีมาทำหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสต่อแล้วก็ได้นิมนต์ พระพันพระชาวเมืองกบินบุรี
เป็นกำลังสำคัญฝ่ายญาติโยมนั่นแหละที่ชื่อว่าลีศรีด่านก็เลยตั้งชื่อวัดว่าวัดรีนิมิตนั่นเองนี่คือประวัติความเป็นมานะ
แล้วที่สำคัญเขาสร้างในสมัยพระลีและโยมลีก็เป็นผู้นำของทางวัดใช่ไหมเขาก็ได้รับการอนุมัติให้สร้างวัดด้วยก็ได้ทำการสร้างวัดแบบนี้ถูกต้องตามกฎเป๊ะ
ปัจจุบันฮะเขาจะเน้นในกิจกรรมเรื่องของการปฏิบัติธรรมเพื่อลดความทุกข์แล้วก็มีกิจกรรมในการสวดมนต์ทุกวันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาก็คือทำวัดเย็นนั่นเองนะครับ
วัดอรีนิมิตรเนี่ยได้มีการก่อสร้างรูปปั้น พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่สุดๆเลยค่ะ ดูสิหน้าตักกว่าสิบสี่เมตรสูงยี่สิบสามเมตรอะตั้งอยู่บนอาคารที่สูงยี่สิบสามเมตรเลยนะ
โอ้โหเขาบอกว่าสมเด็จท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างของการเป็นพระเกจิที่ดีก็เลยสร้างรูปปั้นที่สูงใหญ่ตระการตาแบบนี้เอาไว้
เห็นแล้วยกมือสาธุสาธุกันก่อนเลย
ค่ะเรานำเสนอบ่อยนะเกี่ยวกับวัดไทยจากแอคเคาน์นี้นะคะ